ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พบศพชายชาวต่างชาติสภาพถูกฆาตกรรมอย่างทารุณ มีร่องรอยถูกเลื่อยหั่นศพแยกชิ้นส่วนรวม สิบเอ็ด ชิ้น ใส่ถุงดำซุกในตู้แช่แข็งภายในอาคารพาณิชย์ย่านพระโขนง
หลังตำรวจท่องเที่ยวนำกำลังบุคคลเพราะสืบทราบว่ามีการซุกซ่อนยาเสพติดและเป็นแก๊งปลอมหนังสือเดินทาง
จากเหตุการณ์ในวันนั้นตำรวจชุดจับกลุ่มถูกยิงสาหัสหนึ่งนาย
การตรวจค้นพบอาวุธปืนสามกระบอกกระสุนปืนพาสปอร์ตปลอมไอซ์จำนวนหนึ่งเลื่อยและใบเลื่อย
ปีเตอร์แอนดริวโคลเตอร์ชาวอังกฤษหนึ่งในผู้ต้องหาให้การว่าเขาเป็นนักเคมีอยู่ที่อเมริกา
แต่มาทำธุรกิจที่มาเลเซียและมีครอบครัวที่นั่นแต่เกิดมีปัญหาฟ้องร้องจึงเดินทางมาไทย
ชักชวนผู้ต้องหาอีกสองคนมาร่วมทำธุรกิจขายแบตเตอรี่
ส่วนศพไม่ทราบว่าเป็นใครเพราะเป็นของเพื่อนที่ตายแล้ว
ระหว่างสอบปากคำปีเตอร์พยายามฆ่าตัวตายตำรวจจึงนำตัวส่งโรงพยาบาล
ก็ปฏิเสธ อ้างว่าเป็นของอะไรอะไรที่ที่เราไปตรวจสอบกันแล้วเนี่ย
ว่าเอาศพไปเผาแล้วไม่มาฝากไว้แต่มันปฏิเสธไม่ได้หรอก
เราต้องหาหลักฐานเชื่อมโยงให้ได้
ตำรวจไม่ปักใจเชื่อในคำให้การของเขาเดินหน้าหาพยานหลักฐาน
ขณะที่เพื่อนบ้านให้ข้อมูลเมื่อ สามถึงสี่ เดือนที่ผ่านมา
ได้ยินเสียงผู้ชายร้องลักษณะเจ็บปวดแต่ไม่ได้สนใจ
เนื่องจากบ้านหลังดังกล่าวมักมีกิจกรรมส่งเสียงดังบ่อยครั้ง
เราเปิดเกมมาด้วยเรื่องของ คนกลุ่มนี้ มีประกอบความผิดจากการสืบสวน
ก็คือเรื่องของหนังสือเดินทางปลอมถูกไหมครับ
อันนั้นคือเริ่มต้นแล้วเรามาเจอศพ
เพราะฉะนั้นอันนี้มันก็เป็นจุดที่เราจะต้องเดินขยายต่อไป
จนจะไปจบลงตรงไหนเนี่ย ว่าตามพยานหลักฐาน
ส่วนศพที่อยู่ในตู้แช่แข็งแพทย์นิติเวชระบุ
ผู้ตายเป็นชายอายุประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี
คาดว่าเป็นชาวฮังการีไม่สามารถระบุเวลาตายได้ชัดเจน
เนื่องจากศพถูกแช่แข็งมานาน
ศพแต่ละท่อนถูกหั่นด้วยเลื่อยไฟฟ้า
และสามารถนำมาเชื่อมโยงกันได้
ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย
ทำให้ชุดสืบสวนคาดว่ามีความเป็นไปได้

ซึ่งยากต่อการตรวจสอบ

ปีเตอร์ยอมเปิดปากสารภาพ

วันเกิดเหตุนัชชาวเอ็ดเวิร์ดดีเทนเซน
นักธุรกิจชาวอเมริกันผู้ตาย
มาหาเพื่อเคลียร์เรื่องหนี้สิน
โดยเขากับเพื่อนที่ป่วยเป็นมะเร็งเสียชีวิตไปแล้ว

ใช้วัตถุบางอย่างรัดคอทำให้สลบ
ก่อนเสียชีวิตในเวลาต่อมา

ตอนแรกนำศพยัดใส่ทั้งตัว
แต่ผู้ตายรูปร่างสูงใหญ่
นายปีเตอร์จึงนำเลื่อยมาหั่นศพผู้ตายเป็นชิ้น

ตำรวจสนพระขนงแจ้งหกข้อหา
นำตัวผู้ต้องหาทั้งหมดดำเนินคดี

สารพิพากษาจำคุก สี่สิบสาม ปี สิบ เดือน
และปรับสามแสนบาทกับปีเตอร์

เพราะไม่มีผู้ยืนยันว่าร่วมก่อเหตุ